สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ตายแล้วเป็นพี่อะดูสิคุณพี่
พี่รถเมย์วันนี้เนี่ยจัดกับสองสาวเลยนี่

สีเดียวกับไฟลายวันนี้ชุดเชิดใจคุณได้
มีความหมายคือวันนี้แต่งตัวเลยแม่
เพราะกรมอุตุบอกว่าวันนี้หนาว

ใส่เต็มที่มากเตรียมมาเลยวันนี้กรุงเทพเป็นยัง
เป็นไงล่ะฝนตกลื่น ฝนตกมืดมาเลยจำได้ว่าวันนี้ปี
ที่แล้วมันเด้งขึ้นมาใน Facebook มินยี่สิบห้า องศาค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ อุณหภูมินั้น แต่บ้านแม่แองจี้บอกว่า
เย็นนะคะเมื่อเช้านี้อะ แต่โทรไปเมื่อกี้แม่บอกว่าฝนตกหนักมาก อ้าว โอ้เมื่อเช้ายังเย็นเย็น ตอนนี้ฝนตกเหรอ เมื่อเช้ายังเย็นๆมีหมอก
นี้ฝนตกหนักมากโบ๊ะบะโบ๊ะบะยิ่งกว่าแม่ แต่วันนี้

ลุ้นอย่าให้เจ็บหนักกับตาย อืม
สำหรับวันนี้นี่ต้องบอกว่าผู้ป่วยติดเชื้อใหม่นะคะ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า รายด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะตัวเลขก็ยังดูเหมือนเยอะอยู่นะพี่นะเจ็ดสิบแปดราย
อีกหนึ่งเรื่องโอ้หลายคนบอกว่าเอาล่ะฉันอยากจะลองแบบฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดน่าบ้างจังเลย
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะเขามีการเปิดรับสมัครอาสาสมัครนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่าเป็นแบบครึ่งโดสหรือว่าเต็มโดสเนี่ย
ศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณท่านก็เป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ระบุบอกว่าทางศูนย์มีโครงการศึกษาวิจัยการกระตุ้นเข็มที่สาม
หลังจากได้รับวัคซีนซีโนแวคมาแล้ว หก เดือนนะคะ ด้วยวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา
โดยต้องการอาสาสมัครเขาก็มีเงื่อนไขอยู่สี่ข้อด้วยกัน
คือคุณต้องมีร่างกายแข็งแรงอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ไม่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาก่อน
แล้วก็สี่เป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่สองมาแล้ว
ในช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย
เพื่อที่จะมารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่าเป็นเข็มที่สาม
มีทั้งแบบครึ่งโดสหรือว่าเต็มโดส
โดยจะมีการขอตรวจภูมิต้านทานวันที่รับวัคซีน
หลังจากที่ได้รับวัคซีน สิบสี่ วันแล้วก็ ยี่สิบแปด วัน
คือวันแรกที่ไปรับเนี่ยขอตรวจก่อนหนึ่ง
ครบสิบสี่วันแล้วขอตรวจอีกรอบนึง
แล้วก็ครบยี่สิบแปดวันขอตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบการกระตุ้นด้วยวัคซีนชนิดต่างกัน
อย่างที่บอกไปค่ะวันนี้ก็มีการเปิดรับสมัครกันไปแล้ว
แต่ไม่ได้แจ้งมาว่าจำนวนเนี่ยได้เท่าไหร่
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีการพูดถึงไป
บอกว่าทางธรรมศาสตร์เองมีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนบริจาค
จากทางโปแลนด์ถูกต้องไหมคะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
ก็มีการโพสต์บอกว่าทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เอง
เขาก็มีความพยายามแหละที่จะจัดหาวัคซีนทางเลือก
ก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
มาให้กับประชาชนก็คือเป็นเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่ง
หลังจากที่นอกจากนั้นที่รัฐบาลทำอยู่แล้ว
ธรรมศาสตร์เองก็พยายามที่จะหามาตลอดเกือบสามเดือนนะคะ
เขาก็มีการไล่เลียงยาวมากทีเดียวนะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นในหน้าจอคือไล่เลียงมาเป็นลำดับเลยว่า
ในหลายกลุ่มในเรื่องของการจัดหาวัคซีนนะคะ
เหนือจากนั้นเนี่ยคือทางธรรมศาสตร์เอง
เขาขอรับบริจาคในสัดส่วนไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์
เอามาให้บริการแก่ประชาชนอันนี้นะคะ
ส่วนเอกชนเองเขาก็สามารถที่จะนำไปให้บริการ
ก็คือมีค่าใช้จ่ายแก่ผู้ประสงค์จะรับวัคซีนอันนี้ได้เลย
หลังจากนั้นในส่วนของการประสานงาน
ซึ่งก็มีอายุการใช้งานได้ถึงเดือนเมษายน
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสจากยุโรป
แทนธรรมศาสตร์เองก็มีการมอบหมาย
ติดต่อประสานงานไปทางโปแลนด์
โดยทางฝ่ายไทยเองเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่
ในการรับผิดชอบเรื่องของการตรวจสอบวัคซีน
จัดหาผู้แบบขนส่งประกันภัยทั้งเรื่องของการขนส่ง
ค่าใช้จ่ายในโลจิสติกรวมไปถึงประกัน
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการข้างเคียง
โดยเขามีการติดต่อประสานงานเอาไว้
กับสถานทูตไทยในวอซอให้ทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
หลังจากนั้นภาคเอกชนก็คือผู้แทนธรรมศาสตร์
ก็มีการติดต่อประสานงานในเรื่องของการได้รับอนุญาต

เรื่องต้นเนี่ยเขามีการติดต่อเรื่องของจองเที่ยวบิน

ว่าจะมีการขนส่งออกจากสนามบินโปแลนด์ยี่สิบแปดตุลาคม
หลังจากนั้นต่อมาธรรมศาสตร์เขาได้รับการประสานงาน
จากฝ่ายผู้บริจาคอะค่ะว่าประสงค์จะให้รัฐบาลไทยเนี่ย
จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสจากรัฐบาลโปแลนด์
เพื่อที่จะยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไทยนั้นยินดีรับบริจาควัคซีนจากทางโปแลนด์

หลังจากนั้นพอธรรมศาสตร์รู้มีข้อชี้แจงจากต้นทางมาแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ
หลังจากนั้นที่มีข่าวกันออกมานะคะติดตัวกระทรวงการต่างประเทศ
ให้ช่วยประสานงานดำเนินการต่างให้หน่อย
โดยมีการชี้แจงมาตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายต่าง
เรื่องของการขนส่งเอ่ยตรวจสอบวัคซีนเอ่ยประกันต่าง
ธรรมศาสตร์จะรับผิดชอบให้อันนี้เขาบอกอย่างนั้น
หลังจากนั้น ธรรมศาสตร์กลับได้รับการ ตอบกลับมา

เมื่อธรรมศาสตร์ซึ่งมีอำนาจดำเนินการได้ตามข้อบังคับ
ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เป็นผู้เจรจา
ตกลงกับหน่วยงานของรัฐในโปแลนด์อยู่แล้ว
ก็เห็นควรให้ธรรมศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการต่อไปเอง
และเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบรับรองคุณภาพวัคซีน
ธรรมศาสตร์ควรจะหารือกับกรมควบคุมโรคของประเทศไทยโดยตรง

เมื่อไม่สามารถได้รับจดหมายจากกระทรวงการต่างประเทศ

ทางประเทศไทยเรายินดีที่จะรับบริจาควัคซีนจากทางโปแลนด์ถูกต้องไหมคะ
ไม่ได้มาภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมธรรมศาสตร์ก็ไม่สามารถยืนยันได้อะค่ะ
ไม่ยืนยันสถานะตัวตนเลยว่าเป็นตัวแทนในการรับบริจาคในนามของรัฐบาลไทย
พอเป็นเช่นนี้การเจรจาทุกอย่าง
การทำความตกลงในเรื่องของวัคซีนบูรณาก็เลยกลายเป็นว่า

เอาง่ายยุติเพราะไม่มีคนรับรองภาษาชาวบ้านเลย
ต้องเป็น จี ทู จี รัฐต่อรัฐถูกต้องไหมฮะเพราะว่าทางต่างประเทศ
เขาต้องการจะบริจาคให้เราแต่ปรากฏว่าโอเค
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไม่ใช่เป็นเอ่อ government to government

คือเรื่องนี้ทางกระทรวงต่างประเทศเหมือนเขาเขาออกมาพูดก่อนหน้านี้แล้ว
ตอนที่บอกว่าธรรมศาสตร์จะขอให้ออกหนังสือให้ใช่ไหมคะ
ก็ออกมาบอกว่าทางกระทรวงต่างประเทศเอง
เขาไม่เห็นได้รับหนังสือที่มันเป็นลายลักษณอักษร
อย่างเป็นทางการจากกระทรวงต่างประเทศของโปแลนด์ประสานมาเลย

ใช่แล้วเขาก็บอกว่าก็ไหนธรรมศาสตร์มีอำนาจอยู่แล้วนี่
ก็ไปคุยกับกรมควบคุมโรคกับสาธารณสุขเองเลยก็แล้วกัน
คือจริงต้องบอกว่าแถลงการอันนี้ที่ออกมาของผอธรรมศาสตร์
เขาก็มันมีนัยยะอยู่นะ

เพราะว่าตอนท้ายเขาขอโทษเอาไว้ยาวมากเหมือนกันว่า
ขอโทษจริงที่เราแบบไม่สามารถทำงานสำคัญนี้ได้สำเร็จอะไรแบบนี้
ทั้งที่เตรียมการมาสามสี่เดือนแล้ว
แต่สุดท้ายก็คือว่าไม่ได้หนังสือรับรองว่า
ธรรมศาสตร์เป็นตัวแทนของรัฐในการจะรับบริจาค
ซึ่งเขาก็สรุปเป็นข้อยุติ
เอาง่ายว่าวันนี้มันเป็นข้อยุติยุติ
ขอรับบริจาคจากโปแลนด์เนี่ยนะฮะ

นะฮะเรียกว่าการติดต่อขอรับวัคซีนและการดำเนินการ
ที่เกี่ยวข้องได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ตามที่ได้ประสานงานไว้
และขออภัยผู้คนจำนวนไม่น้อยในประเทศ
ที่รอคอยรับวัคซีนทางเลือกในล็อตนี้อยู่นะฮะและคอยให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอด
ขอโทษที่พวกเราทำงานที่สำคัญนี้ไม่สำเร็จในเวลาที่มีจำกัด
แต่พวกเราก็จะยังคงไม่ท้อถอยและจะใช้ความพยายามในการหาทางให้มีวัคซีนทางเลือกอื่น
ให้มีเข้ามาในประเทศให้เพียงพอกับความต้องการอย่างเร่งด่วนของผู้คนทั้งหลาย
ซึ่งยังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่ในขณะนี้
พวกเราจะทำงานหนักและพยายามต่อไปในการช่วยเหลือผู้คนและช่วยเหลือสังคมไทยโดยรวม
ตามกำลังและความสามารถที่พวกเรามีอยู่และจะได้รายงานความก้าวหน้าในเรื่องนี้
ตามข้อตกลงที่เราได้ทำกันไว้เป็นระยะระยะมี อืม เท่ากับว่าโปรเจกต์นี้เราก็เสียโอกาสไปแล้ว
โปรเจกต์นี้ยุติไปเลยดูสิ จริงโปแลนด์ติดต่อมาเองด้วยซ้ำนะว่าอยากบริจาคให้เรา
คือเขาเสนอมาให้แล้วแต่ว่าด้วยกระบวนการละมั้งกระบวนการที่มันอาจจะไม่ซิงค์กันหรืออะไรอย่าง
จริงว่าอันนี้กระทรวงต่างประเทศก็ต้องออกมาชี้แจงให้ละเอียดกว่านี้อีก
หน่อยว่ามันไปติดขัดอยู่ที่ตรงไหนเพราะไม่งั้นอะเดี๋ยวก็โดนอีกคอยดู
ใช่ พูดมาแค่นั้นแล้วก็ไม่ตอบอะไรมา เดี๋ยวก็ต้องโดน ใช่
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะทางธรรมศาสตร์เองเขาก็ชี้แจงแบบชัดเจน
นี่เขาชี้แจงให้ฟังเป็นข้อๆเลยอะค่ะ ก็เลยจะ ดูยาว ยุติไป เรียบร้อย เลยเออ ดูสิ สรุปเอาง่ายๆดีลนี้ล้ม ล้มค่ะ เป็น ศูนย์ไม่แล้วก็ แล้วเขาจะเอาทางโปแลนด์เอาไปให้ใครแทนเสียดายเหมือนกันเนาะ ซึ่งไม่มีการเอามาพูดใหม่หรือเผื่อเราจะได้มีเพราะว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตอนนี้โรงเรียนก็จะเปิดประเทศก็จะเปิด มันอาจจะมีความจำเป็นหรือเปล่า อืม ใช่ คือไม่แน่คือด้วยความที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้มันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา
แล้วกระแสมันแรงเขาอาจจะเอามาคุยใหม่ก็ได้
เพราะว่าบ้านเรามันก็ขับเคลื่อนด้วยกระแสเนาะพี่มดดำพี่เมย์เนาะ

มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าก็คือจริงน่าเสียดายตรงที่ว่าธรรมศาสตร์
คือเขารับคนไข้เยอะมากนะคะตอนนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็แล้ววัคซีนที่เขาจะเอามาคือเขาเอามาแจกฟรีนะ

ธรรมศาสตร์ ค่ะเอามาให้ฟรีมันเลยน่าเสียดายตรงนี้อะค่ะ อืม
แต่คุณลองเช็คลิสต์ของคุณเนี่ยไม่ใช่เข้ามาปุ๊บพวกเราได้ฉีดกันนะ
คุณไปดูอันดับของคุณอย่างฉันเนี่ยถ้าสมมุติจะฉีดเนี่ยได้มกรา
จะไปถึงตามโรงพยาบาลเอกชนต่างตอนนี้คือแต่ละโรงพยาบาลได้ไม่เท่ากัน
ดังนั้นบางทีบางโรงพยาบาลเราจองเยอะ

ที่บริจาคนี้ได้เยอะกว่าล็อตแรกที่เราได้นะ

ล็อตแรกที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยห้าแสนหกหมื่นโดยประมาณ
อันนี้ล้านห้าก็เท่ากับว่าถ้าเอาจริงนะ

ใช่อ่าไม่เป็นไรเขาบอกว่ายังไงนะไตรมาสสี่วัคซีนจะ
เต็มแขนพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว อันนี้เราไตรมาสสี่แล้วเนาะ ไตรมาสสี่แล้วเนาะ ไตรมาสสี่แล้วจ้ะ พฤศจิกาแล้วด้วยค่ะ พฤศจิกาแล้วจ้ะน้อง ร้อยล้านโดสจะต้องทำตั้งเป้านี้ให้ได้จนสิ้นปีอะก็

ตอนที่ฉันบอกว่าเต็มแขน

หัดอะไรนี่หรือเปล่ามันคือต้องรวม เออมันทุกยี่ห้อไงแม่เต็มแขนก็คือที่เราฉีดทุกวันนี้ก็จะเต็มแขนแล้วนะ เออเขาใช้คำว่าวัคซีนใช่ไหม เรารอ

คุณแม่ต้องถือคำโบราณที่บอกว่าอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ
เอาของเราเนอะจริงอย่างจุฬาก็พัฒนามานานมากแล้ว
ที่เขาจะมีไอ้นี่ด้วยวัคซีนแบบพ่นจมูกอะค่ะ

ดีเพราะว่ามันไปดักตรงส่วนที่มันจะลงปอดเลย

เราไปกินข้าวกินปลาตัวนั้นใช้ได้ก่อน

ถ้าช่วงนึงเรามาอ่านเศรษฐกิจเกี่ยวกับแบงค์ปลอมระบาดคนนี้เจอแบงค์ปลอมคนนั้นเจอแบงค์ปลอม
คุณรู้ได้เลยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงยุคข้าวยากหมากแพง ใช่
มีคนให้ความสนใจมากป้ากล้วยทอดใจเด็ดเนี่ยอุ้ยนางเกาะมอเตอร์ไซค์คนร้ายค่ะ ใจเด็ด
ใจเด็ดจริงแล้วคุณป้าแกอายุเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวนี้อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงมิ้น ค่ะถึงเวลานั้นสู้
อายุเป็นพวงตัวเลขนะฮะคือเรื่องของเรื่องนางโกรธที่คนร้ายเนี่ยเอาแบงค์ปลอมมาขอแลกเงินนาง
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพนังรองจังหวัดบุรีรำครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายกล้วยทอด
บริเวณริมถนนเห็นไหมถูกแล้วนะฮะหนุ่มไม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เต็มหูถนน
ถนน โอเคโอเคได้แล้วนะ นะวัดโพคงคาหลังได้รับแจ้งจากนางไข่สิงเล็ก
นางไข่เนี่ยอายุหกสิบสองปีแล้ว น้อง คือนางเล่าอย่างนี้มีคนร้ายเนี่ยเป็นชายสวมผ้าปิดคลุมใบหน้ารูปร่างผอมสูง อืมค่ะ รอก่อนจ้ะ
อายุอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีนี่แหละขับรถจักรยานยนต์สีแดงมาขอแลกเงินแบงค์ย่อยพันบาทนะฮะ
ฉบับละยี่สิบบาทหนึ่งใบเนี่ยยัดใส่มือป้านี่
แล้วพยายามขับรถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไป
ป้าเจ้าของร้าน โกรธ
แบงค์ยี่สิบปลอมด้วยแบงค์ก็แบงค์ปลอมด้วย
ตะโกนให้คนช่วยก็ไม่รู้ใครจะช่วย

นางพยายามวิ่งไปเกาะท้ายรถของคนร้ายค่ะ
สิ่งเดียวที่นางต้องการคือหวังให้เขาหยุดรถ
เพื่อที่จะเอาเงินพันหนึ่งของนางคืน
ก็คิดดูเอาเองแล้วกันว่าป้าก็กว่าจะขายกล้วยทอดได้พันหนึ่งเนี่ย

กล้วยทอดถุงนึงเท่าไหร่อย่างยี่สิบ ห้าบาทสิบบาท กว่าจะได้
กว่าจะได้พันหนึ่งต้องทอดกล้วยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงล่ะ
คือตรงนั้นเขาก็ไม่กลัวตายแล้วล่ะ

เพราะวันหนึ่งเนี่ยขายได้กำไรเนี่ยไม่กี่บาท

แต่กลับมาก่อเหตุซ้ำเติมกันแบบนี้รู้สึกว่านางเจ็บใจ
ไปฟังเสียงนางสักนิดหนึ่งฮะป้าไข่จ๋า
ฉันก็ทำความสะอาดร้านอยู่เพราะว่าน้องนุ่งน่ะกลับไปหมดแล้ว

ฉันเลยบอกหมดแล้วนายเอ้ยค่อยกินพวกนี้ไป

ฉันก็เลยยื่นให้มันแต่มันยังไม่ยื่นให้ฉันนะ

นับนะมันก็เอาไอ้ในมือมันมาใส่มือยายแต่มันกำให้ยังไง
พอยายขี้แล้วมันก็ตั้งปลอมคนเอาตั้งปลอมมาแลกยาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันก็เลยเรียกเจ้าของร้านก็วิ่งออกมา
มันก็ไปถึงฉันล่มดึงไอ้เนี่ยดึงไอ้ท้ายรถมานี่น่ะ
รถมันก็ว่อนที่นี่รองเท้ามันไปรุดอยู่ตรงนั้น เออเนี่ยคุณแม่เขา กระโดด จับ หลังเลย อะ อืมอย่า ไปเรียกเขา ยายเรียกป้า แล้วกันนะฮะ คุณป้าเขาบอกว่าเอาจริงๆเถอะขอเถอะวันหนึ่งแก
คือพี่คิดดูนะคือซื้อกล้วยอะยังเรื่องหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ซื้อเขา

ปรากฏว่าตำรวจก็ต้องแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เรื่องต้นพบชายต้องสงสัยมีรูปภัณฑ์ตรงกับผู้เสียหาย
ข้อมูลว่าขับรถไปทางอำเภอชำนินะ
ตอนนี้ตำรวจกำลัง คาดว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มได้ในเร็วนี้
ขอให้จับมาให้ได้แล้วเอาเงินมาคืนป้าไข่ด้วยเถอะ

ทุกวันนี้นี่เขามันลำบากอย่าไปซ้ำเติมกันเองเลย
ใช่เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเนาะ
ดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่ามิ้นเห็นคนถามหากันเยอะมาก

กับโจ้สรุปเขาบอกว่าตอนนี้มียื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นล้านล้านเลยวันนี้
ต้องค่ะวันนี้คือมีการสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้ว

วันพรุ่งนี้นะคะมีการยึดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาท
แจ้งข้อหานักสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ

คือเราจะเห็นจากตามข่าวว่าบ้านเขาใหญ่โตมีรถหรูหลายคัน
ทรัพย์สินที่เขาโดนยึดไปเนี่ยนะสำหรับพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
หรือว่าเรียกโจ้ได้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กำกับแล้วอะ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

ก็คือข้อหาแรกเป็นร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต
ข้อหาที่สองคือใช้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐโดยมิชอบ
ข้อหาที่สามนี่หนักเลยค่ะร่วมกันฆ่าหรือทรมานผู้อื่น
ข้อหาที่สี่ก็คือร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจให้ผู้อื่นเนี่ย
ทำกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดด้วยความที่เขาจะกลัวเป็นอันตรายต่อชีวิต
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าแล้วเรื่องโทษทางวินัยคือมันขนาดนี้แล้วเนี่ย

เขาบอกยังพิจารณาอยู่ยังคงพิจารณาอยู่
นี่เขาฝากขังมาเนี่ยหลายผัดมากแล้วนะ

แล้วจริงมันกำลังเหมือนจะหลุดแล้วด้วยนะพี่เพราะว่าตามฝากขังเขามีกำหนดอยู่แล้วว่าฝากได้กี่ผัด
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังพิจารณาอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่จริง
แต่ว่าตำรวจสอบปากคำพยานไปสามสิบห้าปากแล้วนะ
มีเอกสาร สิบสี่ รายการวัตถุพยาน เจ็ด รายการ
เรื่องต้นสั่งฟ้องก่อนสั่งฟ้องอาญาไปก่อน
แล้วก็สำนวนเนี่ยคืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็ประเด็นเรื่องของรถหรูเนี่ยถ้าจำกันได้คือจริงที่เขาบอกว่า
เอ๊ะทำไมเป็นตำรวจทำไมรวยขนาดนี้
คือมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าเขาเอาเขาจับรถ
รถผิดกฎหมายที่เป็นรถหรูนำเข้า

ก็พวกเกรมาร์เก็ตแบบนั้นเอาเข้ามาผิดกฎหมายแล้วเข้าไปจับ
แล้วก็เขาได้ค่าจับไงถูกไหมคะเขาก็ได้จากค่าจับเนี่ยเป็นเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้น
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าไปดูมาแล้วมันจับแบบไม่มีที่มาที่ไป
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีมันมีวงในเขาเล่ากันมาว่าจริงแล้วเนี่ยเขาไปซื้อมาเอง
ไปซื้อจากแบบมาเลจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็จับเองคือ ซื้อเองจับเองทำเองหมดแล้วก็ได้เงินแจ้งค่าแจ้งความเองอะไรแบบ ไปแจ้ง
ซึ่งก็อยู่ในตัวบทกฎหมายเอาง่ายเอาช่องโหวของกฎหมายอะไรมาทำ
แต่เนี่ยถ้าเขาพิสูจน์ได้จริงว่ามันจับแบบไม่มีที่มาที่ไปคนที่คุณจับมาคนเอาเข้าเป็นใครแบบไหนถ้ามันสืบไปถึงต้นต่อได้อันนี้มินว่าน่าจะเข้าข่ายผิด
ในเรื่องของใช้อำนาจหน้าที่เจ้าหน้าที่รัฐอะไรสักอย่างมันน่าจะต้องเข้า แล้วก็ตำรวจบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ไม่น่าจะรอด เพราะว่า ถ้า ไม่รู้ อะเอาเข้ามา ไม่ได้ อืมไม่รอน่าจะรู้ เหตุ หรือเปล่า อืม
ซึ่งก็บอกเอาง่ายง่ายเหมือนกับว่าเอาตัวโครงรถเข้ามาแต่ไอ้ตัวแบบว่าตัวสำคัญสำคัญ
ติดตามพรุ่งนี้ว่าจะเป็น ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้หลายคนก็บอกเฮ้ยภูมิกับโจ้หายไปไหน

ใช่ค่ะคือเราก็ยังตามให้อยู่แหละแต่พอบางที
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคือบางทีพอเรื่องมันถึง
ถึงอายการถึงศาลเนี่ย

มันเป็นกระบวนการตรงนั้นเราทำได้แค่รอจริงว่ามันจะมีอะไรออกมา
หรือเขาจะฟ้องไม่ฟ้องจะเพิ่มไม่เพิ่มซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องรอจริงไม่ใช่ว่าแบบเออเราลืมนะหรืออะไรอย่างนี้
เพราะเราต้องอัปเดตเนอะ
นี่วันนี้คุณผู้ชมชอบบอกว่าชอบมากเลยค่ะสามสาวสวยมาก
แล้วเมื่อกี้มีคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวสามมนี่นะ

เพราะคุณผู้ชมเขียนมาหาเราอยู่เนี่ย

เนี่ยสามสาวสวยมากว่ะ
สวยมากอีกแล้วแองจี้ไงหล่อนสวยมาก
นี่ใบด่างอะมันราคามันจะไปถึงเมื่อไหร่ก่อน
พี่ ด่างในใบนี่ก็เรื่องหนึ่งมี
อะทั้งแบบไม้ใบที่เป็นด่างใช่ไหมคะกล้วยด่างตอนนี้อีกอันหนึ่งโอ้
ตาชมากจริงกัญชาใบด่างเข้ามา
งงมากว่าไอ้เทรนดด่างเนี่ยมันต้องไปถึงกัญชาเลยเหรอคะ
มาอย่างนั้นเลย มีคน กัญชาด่างน่าจะแพงมากนะ
คราวนี้ถ้าเป็นกัญชาด่างแล้วตอนนี้กัญชาเป็นพืช

สรรพคุณมันจะแตกต่างไหมแม่ แบบนั้น เอ๊ะแล้วมันจะไปเอาทำยงทำยา

มันอาจจะเป็นกัญชาป่วยหรือเปล่า

ล่าสุดพระมหาสมปองจะมาเอานะ โอ้โหพระมหาสมปอง
จะบุกบ้านจะจะมาขอ กล้วยด่าง กล้วยด่างเออพี่มดมีอยู่อะเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องนี้กันค่ะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
โอ้วิธีนตัวใหม่เออนั่นน่ะสินี่ถ้าพี่หนุ่มเขาอยู่
เขาจะต้องกด ถูคุณแม่ต้องนิดนึง อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้เป็นโลชั่นด้วยไม่ใช่ครั้งที่แล้วเป็นแบบล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนี่

ไม่ใช่โลชั่นเป็นสบู่แล้วไม่อาบน้ำ
คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหลือเกินว่าพี่ในหมู่บ้านหนูก็มีหมาอย่างนี้เยอะ
คือเข้าใจว่ารักสัตว์เหมือนกับเจ๊หงตัวเองจำเจ๊หงได้ไหม
เจ๊หงพิษบูพิษบูเจ็ดแปดตัวเนอะเจ็ดตัวละอยู่ในใน ในคอนโด ห้องเล็กห้องแถว
แต่ปรากฏเมื่อวานนี้ข่าวล็อตไวเลอร์มันน่ากลัวโดยเฉพาะเมื่อคลิปก็ออกมาตอนที่หมาบุกร้านของขายของชำ

จริงเหรอ อืมคือมิ้นมองว่าอยู่ที่ความ
พร้อมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนเลี้ยงพร้อมแล้วรู้จักว่าหมาที่เลี้ยงเนี่ย
อุปนิสัยเป็นยังไงแล้วเลี้ยงถูกอะ
มินว่ามันทำได้แต่เนี่ยพูดตรงคือล็อตไวเลอร์เรารู้อยู่แล้วเป็นหมาพันธุ์ดุ
แล้วมาปล่อยวิ่งแบบวิ่งแบบไม่มีโซ่
จริงถ้าเป็นเมืองนอกไม่มีโซ่จูงหมานี่โดนปรับเลยนะคะ ใช่

ง่ายเราก็รู้อยู่แล้วว่าหมาต้องการเนื้อที่ถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติอันนี้มันก็อยู่ในกรุงเทพถูกต้องไหมฮะ

ซึ่งต้องยอมรับว่าพื้นที่มันจำกัดสุดสุดอ๋อ

มีคนอยู่แบบติดติดกันทุกหลังอย่างนี้
ซึ่งแบบว่าพอปล่อยออกมาแบบนี้มันก็จะเป็นอันตราย
คือพี่เชื่อไหมว่าคนที่อยู่รอบบ้านแถวนั้น
พอเขาเอาหมาออกไปจากพื้นที่แรกเขาออกมาเมื่อวานเขาตบมือ
เขาดีใจเขารู้สึกเลยบอกว่าแบบขอบคุณมาก
ที่แบบว่าเอาน้องหมาไปเพราะเขากังวลแล้วเขากลัวกันมาก
ซึ่งวันนี้นะฮะเขาก็ได้นำสุนัขล็อตไวเลอร์หกตัว
ที่ก่อเหตุไล่กัดต้องใช้คำว่าไล่กัดชาวบ้านในพื้นที่แล้วกัน นะฮะ ค่ะ
ในที่อบตบ้านเกาะจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
โดยสุนัขทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าเออหลังจากโดนจับไปไม่ยอมกินข้าวเหมือนเดิม
แถมตามตัวเนี่ยยังมีรอยแผลจากการกัดกันเอง
คือมันเครียดคือเอาไปอยู่ด้วยกันเยอะก็จะเครียด
ว่าตนเองเนี่ยเดินทางมาให้อาหารรู้สึกสงสารมาก
ที่ผ่านมาก็เลี้ยงแบบไม่เคยขังกรงปล่อยให้วิ่งเล่น

สงสาร

มันสามสามขวบใช่ไหมคะ?

ตอนที่เขาไปพาน้องออกมาจากบ้าน
คือตัวเจ้าของเองใช่ไหมคะ

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทีมงาน

เจ้าหน้าที่ตำรวจกับคนที่อยู่แถวนั้น

หมาออกมาแบบนั้นทุกคนก็จะตกใจไง

ไม่เป็นฉันฉันก็วิ่งนะเธอ ฉันฉันวิ่งก่อนนะ แต่มันสู้เราสู้ไม่ได้ อันนี้วิ่งแต่พอดีโชค

ฉันเป็นฉันฉันก็วิ่งใครจะไม่วิ่งแหม

อย่างที่บอกโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาด
เดียวไม่ใครหัวเราะเลย ไม่คือแบบว่าสงสารอะเธอ
ดูคลิปนั้นสิ บ้าป่ะตำรวจแบบไปตั้งหลายขอดูอีกทีนึงอะ

หลังรถ ไม่ก็ดูตำรวจคนคนสุดท้ายนี่นี่คนนี้
วิ่งจากนู่นมาเลย วิ่ง วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าร้านเขาด้วย

ก็มาให้อาหารรู้สึกสงสารที่ผ่านมาเลี้ยงไม่เคยขังกรงปล่อยให้วิ่งเล่น

ออกไปเนี่ยเพราะเป็นไปตามกฎหมาย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี
ตอนนี้ตนก็ต้องเอาสุนัขมาฝากเลี้ยงแบบนี้ก่อน

หากสร้างรั้วกั้นที่บ้านนะครับของพ่อแถววัดอ่างทองเสร็จเนี่ย
ก็จะย้ายหมาทั้งหมดไปเลี้ยงที่นั่น
ส่วนผู้เสียหายที่โดนสุนัขรุมกัดนั้นก็ตั้งใจจะไปพูดคุยกับเขา
เรื่องคดีความไม่ขอพูดถึงนะฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมาย
ปรากฏว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือ
นายนิพนธ์นวมโคกสูงเนี่ยอายุของเขาห้าสิบหกปี
บอกดีใจนะเขาดีใจที่แบบได้นำสุนัขออกไปจากบ้าน
เพราะกลัวจะไปกัดเด็กเข้าสักวันหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น
ส่วนอาการบาดเจ็บก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางเจ้าของเขาก็ยังไม่เคยมาพูดคุยอะไร

เห็นว่าต้องเย็บเจ็ดเข็มอะค่ะแขนซ้าย
มันกัดมันกัดอย่างนั้นจริง ไม่คือล็อตไวเลอร์มัน

มันขึ้นชื่ออยู่แล้วไงว่ามัน

แล้วมีพื้นที่บ้านที่มันกว้างให้มันได้วิ่งเล่นจริง

แต่บางทีเขาปล่อยออกมาไงเราก็ไม่รู้จังหวะว่ามีใครเดินเหินอยู่อะไรแถวนั้น

หมาก็คือซื้อโซ่เถอะค่ะยังไงก็ต้องมีสายจูง

จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็คือคุณต้องมีสายจูง
ใช่นะคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งกัญชาใบด่างหนึ่งเดียวที่เราเจอกันมาเนี่ยนะคะ
กาญจนบุรีเขามีพิธีเก็บผลผลิตต้นกัญชาแล้วก็ชิ้นส่วนดอกกัญชารวมถึงเขาเปิดตัวเลยค่ะ
มีกัญชาด่างนะต้นแรกในจังหวัดกาญจนบุรี ประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์อภิบาลค่ะนายวิสารพจน์ประสาท
พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีวิสาหกิจชุมชนอยู่แปดแห่งด้วยกันที่เข้าร่วมดำเนินการในเรื่องของการปลูกกัญชานะคะ
หลังจากพบในการปลูกครั้งที่หนึ่งเนี่ยปรากฏว่าวิสาหกิจทั้งแปดแห่งสามารถผลิตช่อดอกกัญชา
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้มากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกกิโลกรัม
อีกทั้งผลผลิตช่อดอกกัญชาที่ได้ออกมาเนี่ยทดสอบแล้วนะคะ
บอกว่าเป็นผลผลิตกัญชาที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกดีมาก
ลักษณะของรากต้นกิ่งถือว่ามีความแบบว่าดีมีสารสำคัญสูงสุด

มีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้น
ถือว่าเป็นความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งแปดแห่ง ในส่วนของกัญชาใบด่าง
ที่พบอยู่ภายในศูนย์เนี่ยนะคะถือเป็นกัญชาต้นแรกต้นเดียว
ที่มีลักษณะแบบสวยงามมากโดยทางศูนย์จะดำเนินการเก็บเมล็ดพันธุ์ของเขาเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะเอาไปทดลองนำไปขยายพันธุ์ดูว่าอ้าวต้นนี้ด่างเก็บมา
แล้วเอาไปเพาะพันธุ์ดูซิขยายพันธุ์ต่อมาต้นต่อไปมันจะด่างไหมนะคะ
อืมก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงมีคนพยายามที่จะติดต่อขอซื้อค่ะ
ในราคาเกือบสองล้านบาท ค่ะพี่โอ้โหตอนนี้ไม้ด่าง ต้นเนี้ยนะ
ทุกอย่างเป็นที่ฮอตฮิตแม้กระทั่งกัญชายังมีคนจะขอซื้อสองล้านบาท
แต่ทางศูนย์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะขายได้เนื่องจากว่าติดขัดในเรื่องของข้อบังคับ
กับทางหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบ ข้อบังคับด้วยว่ารักต้นไม้
ก็เห็นด้วยนะ ไม่แต่ว่าคือต้องดูก่อนว่าคนที่เขามาขอซื้อเนี่ย
เขามีใบอนุญาตที่จะเลี้ยงหรือปลูกได้หรือเปล่า

คือเนี่ยอย่างอันนี้ค่ะเขาเป็นศูนย์
ซึ่งเขามีระบบระเบียบมีการติดต่อประสานงานกันไปแล้ว
เขาจะกลายเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนที่สามารถ

แต่ตัวดอกกัญชาเนี่ยปกติเราขายไม่ได้นะคะพี่
คือต้องมีถูกต้องมีหน่วยงานที่มารับซื้อเฉพาะดอกกัญชาอยู่ดี
คุณบอกเอาเราจะปลูกอันนี้แต่คุณต้องหาแหล่งที่ซื้อดอกกัญชาให้ได้ก่อน
ไม่ใช่อยู่ดีแบบปลูกเสร็จจะขายทุกอย่างอันนี้ไม่ได้
แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณไปจดแบบว่ารัฐวิสาหกิจชุมชน ต้องทำเรื่อง
อย่างนั้นอะได้ แต่ถ้าสมมุติวันนี้ ใช่ค่ะแบบ

อย่างมุติบ้านเธอรวมกันแบบมีบ้านป้าบ้านอาบ้านอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่าเป็นแบบเหมือนอะไรอะเหมือนรัฐวิสาหกิจชุมชน
หรือว่าช่วงนี้ ต้นไม้ราคาขึ้นหมด

ผักก็ขึ้นนะแม่ ขึ้นมาก ขึ้นผัก
ใช่ กำลังจะบอกว่าแพงไม่เท่ากัญชาสองล้านเมื่อกี้ แพงมาก

ใช่คือเขาบอกว่าจริงมันเป็นผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
คือพอน้ำท่วมเนี่ยพื้นที่เกษตรเสียหาย
ขนส่งก็ลำบากบางทีแบบถูกตัดขาดขนส่งไม่ได้

เปล่านั่งนั่งดูกระจกนั่งดูอย่างนี้

น้ำท่วมอะเรื่องหนึ่งแล้วน้ำมันด้วย พอน้ำมันแพงปุ๊บ น้ำมันแพง
ขนส่งทุกอย่างรวมกันก็เลยกลายเป็นว่าราคา
แพงมาก ถึงว่าวันนี้ไปซื้อยาหมูยอในในหมู่บ้านไหม ได้หมูยอเยอะกว่าผักงงมาก ผักขึ้นช่ายได้สี่ห้าใบหมูยอได้เป็นก้อนแม่ กี่บาท แปลกมาก ผักชีตอนนี้กิโลละสามร้อยเจ็ดสิบบาท
งหมูยออีกนะ สามร้อยเจ็ดสิบ แพงกว่า กิโลแล้วแพงกว่าหมูอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ค้าแม่ค้าพูดมีเสียงแม่ค้าไหม
คะเขาออกมาบ่นเขาบอกไม่ไหวแล้วแพงมาก อืม เอาง่ายๆหมูไก่ถูกกว่า อืม
แต่วันนี้ไปซื้อที่ตลาด ทุกคนว่ากี่บาทอะ
สองต้น ได้มาสองต้นนะ โลละสองร้อยแปดสิบ
สามสิบบาท ต้นละสิบห้า
แล้วทุกคนคิดดู พี่แววขายยำ จานละห้าสิบบาท
ปริ่มน้ำตามากเลยอะ
แต่วันนี้คือจริงคือคนที่แบบชอบเอา
บางคนชอบกินผักก็ดีไปแต่แบบบางทีอะไรประหยัด

อันนี้คือเรื่องใหญ่นะนี่คือยุคข้าวยากหมากแพงเลย

จริงแล้วเนี่ยผักจะแพงช่วงกินเจใช่ไหมคะ
ซึ่งกินเจเราผ่านมาแล้วเนาะแต่กลายเป็นช่วงนี้
ค่ะห้วยขวางเขาบอกแพงสุดที่เคยรับมา
นี่ไปสัมภาษณ์พ่อคงแม่ค้าพ่อค้าแม่
มาเลยจริงมันแพงมากถ้าไล่ราคาอะเอาแบบ
เบสิกเบสิกที่เราแบบกินกันเมื่อกี้ขึ้นช่ายกิโลละสองร้อยแปดสิบใช่ไหมคะกำละสิบห้าเนาะ
ผักชีกิโลละสามร้อยเจ็ดสิบตั้งโอ
ต้นหอมต้นหอมมีอยู่ในทุกเมนูกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ถั่วฝักยาวผักกาดขาวร้อยห้าสิบกะหล่ำปลีหนึ่งร้อยสี่สิบอะค่ะ
คือต่อไปนี้จะยังไงผักใบเขียวจะกินได้ไหม
แพงมากแต่เขาบอกว่าถ้าน้ำลดน่ะเชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ราคาผักจะลดลงเพราะว่ามะนาวอยากจะลื้อ
อุ้ยมะนาวเออมะนาวเออ เช็คไหม มะนาว คนส่งทวิตเตอร์มาหน่อย มะนาวส่วนใหญ่ แรง เออมะนาวเท่าไหร่ ใช่ไหม มะนาวตรงนี้
เออใช่กำลังคิดอยู่เมื่อกี้มองอยู่กับมันด่างหรือเปล่านะ คือตอนนี้เห็นอะไรที่
เป็นแบบต้นไม้ใบไม้พืชผักอะไร
ที่เป็นเขียวต้องวิ่งเข้าไปดูมันด่างไหมเนาะ ไม่แล้วมันจริงๆแล้วก็
ผักชีต้นหอมอะไรขึ้นช่าย
มันคือเกือบจะอยู่ในทุกเมนูของอาหารไทย เกือบจะทุกเมนูจริงอะรากผักชีทำแกงจืดอย่างงี้ใช่ไหมผักชีแล้วก็โรยยำโรยแบบ โรยทุกอย่างอะ อาจจะต้องแบบว่ามีพื้นที่ที่บ้านตอนนี้
ปลูกใส่กระถางเอาไว้สำหรับถ้าสมมุติทานเองในครอบครัวเล็กอะไรอย่างนี้ก็อาจจะปลูกเองใช้เองกันไป
พ่อค้าแม่ขายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวพ่อค้าแม่ขายก็ลำบาก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่า

เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะปล่อยคารวาลรถโมบายผักราคาถูก

ไปขายผัก นึกว่าไปแจกไปขาย
แต่ขายผักราคาถูกเป็นคารวาลรถโมบายผักราคาถูก

ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดอื่นเนี่ยคุยกันอยู่

เอ๊ะมันจะไปขายตัดราคาไหมคะ
ก็ใช่ไง นั่นไงเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าก็ลำบากอีก

หรือคนที่เขาขายขนมจีนอย่างนี้

หรือตอนนี้กระเทยทั้งหลายเปิดร้านยำกัน
เออเต็มเลยเนี่ยห้วยขวางเนี่ยเต็ม

ก็เนี่ยแม่ค้าเมื่อกี้คุณพี่แววที่ขายยำมันบอกว่า

บอกว่าคุณแม่เอาจริงตอนนี้แค่ค่าผักอะ
คุณแม่กินแต่หมูเฉยอย่าแอปกินผักเลย
หมูยอพิเศษเดี๋ยวนี้ก็คือแบบขอผักอีกหน่อยได้ไหมคะ
ร้านหลังหมู่บ้านคุณแม่จริงได้หมูยอเยอะมาก ใช่ไหม

สุกี้อย่างนี้จะยังไงอะ
อย่างแบบถ้าร้านสุกี้เราไปกินสุกี้อย่างนี้
ผักมันจะขนาด แต่หลายคนก็บอกว่า
คือคนเกษตรกรไม่ได้เงินนะคือได้เงินน้อย

หรือเปล่าแม่แต่แต่ถามว่าถ้าเกิดซื้อราคาแพงแต่เกษตรกรให้เต็ม
ต้องดูว่าผักส่วนใหญ่มาจากจังหวัดอะไรเอาเช็คง่ายเลยอะผักส่วนใหญ่มาจากจังหวัดอะไรถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติจังหวัดนั้นน้ำท่วมจริงก็แสดงว่าเรื่องจริงเพราะว่ามันไม่มีเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอะ
เขาบอกดอกไม้ปากคลองตลาดก็ประสบปัญหานี้นะเมื่อก่อนดอกไม้จะแพงเฉพาะวันพระถูกต้องไหม
แต่เขาบอกช่วงเนี้ยดอกไม้มันมาไม่ได้ แต่ถ้าดอกไม้ภาคเหนืออย่างเช่นแบบว่ากล้วยมะกล้วยไม้อะไรเงี้ย อืม
มันก็ไม่ได้แพงไม่ได้รับผลกระทบแต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าที่จะได้รับผลกระทบอะไรดอกดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืมที่ไหว้ พระอะไรอย่างงี้ที่มาร้อยพวงมาลัย อะ อืมเนาะ อ้าวช่วงหน้าขวัญอุสามณีคนนี้หรือเปล่า อืม
เป็นแฟนยายขวัญ โอ้ย อะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่าใครนะคะสักครู่เดียวค่ะ เคที่ดอโลชั่นน้ำหอมระดับ
เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว คือเรื่องง่ายถ้าสมมติใครตามไอจีไอขวัญนึกออกป่ะก็จะเริ่มเห็นแบบมีตรงร่องสตอรี่กับผู้ชายคนนี้ เปิดดีกว่า
จนหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวยายขวัญมีแฟนแต่ถามนางนะถามนางกับตัวกับ
แล้วน้องว่าไงคะ อ๋อน้องเขา ก็ตอบ ตรงๆ ถูกไหมอืมมีสิพี่ หนูก็อายุไม่ได้น้อย แล้วนางก็บอกนางมี
นางไม่เคยบอกว่านางไม่มี นางก็บอกมีมาตลอดนะแล้วนางก็มีมานางก็บอกว่านางมีแฟนมาตลอด
มีแต่แค่เราไม่ได้รู้ว่าเป็นใครเท่านั้นแหละคือแองจี้ก็สงสัยแองจี้ก็พยายามสืบแล้วเกินว่าแบบ
ใช่คนนี้หรือเปล่า ผู้ชายไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงรู้แต่แค่นี้ว่าผู้ชายไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง
แต่นางมีแฟนคบกันมาเป็นปีแล้ว
เป็นปีเลยเหรอคะ ถามเอ๊ะขวัญทำไมหล่อนไม่บอก มิ้นมิ้นเปิดไอจี มิ้นพยายามเปิด

แต่ว่าบุญบาปแม่คนที่รู้ก็คือพี่หนุ่ม

ซึ่งนางก็บอกนางคบกันมานางก็มีแฟน

แต่นางพูดไปบอกว่านางหน้าแตกเธอ
เพราะนางเคยมาพูดแล้วผู้ชายก็ทำเป็นงงใส่นาง

นางเคยหน้าแตกมารอบนึงแล้วนางก็เลยไม่เปิดตัวแล้วไง

เนื่องจากขวัญมันเป็นดาราตั้งแต่เด็กถูกต้องไหม ค่ะ

ก็เลยไม่อยากพูดเรื่องความรักว่าเป็นใครแล้ว

ซึ่งมันก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอย่างมากกับเออ

ก็ออกมา เปิดใจ เรื่องความรักผ่าน รายการสามแซ่บนั่นแหละใน ความ คล้ายกับสิ่ง ที่เรายึดเหน
โดยนิสัยของแฟนนุ่มเนี่ยเป็นคนเก่ง

รักความยุติธรรมว่ะนางบอก

แบบขวัญรักโรงเรียน ขวัญรักโรงเรียนอะ ขวัญรักโรงเรียน
อย่างนั้นอะนึกออกไหมล่ะ นางจะมี keyword ของนางตั้งแต่เด็กจนโตนะแต่ไม่ใช่ตำรวจอะเพราะพ่อพ่อพ่อ ต้องมี keyword ให้เรา
ขวัญเป็นตำรวจมาก่อนนี่ถูกต้องไหมล่ะ แต่เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดีแล้วก็เป็นนักเออเป็นหน้ากาก ใช่ค่ะ
ซิโด นี่ไงหน้ากาก หน้ากากทักซิโดคืออะไรอะ มันเข้าใจแต่หมายถึงว่า เขากำลังเปรียบเทียบ ก็คือที่อยู่กับเซเลอร์มูนไง ก็เหมือนว่า เขาจะแบบว่าชอบมาป
ป้องตอนแบบเซเลอร์มูนมีภัยมีภัยภายในไลน์เข้ามาถึงตัวเนี่ยเขาจะโผล่มา
สรุปคือคนไหนอะเออที่พูดมา

บางคนก็บอกเนี่ยเป็นเลขาคือรัฐมนตรีเลยนะเขาก็ว่างั้น
ใช่ไหม นะ
ปรากฏคุณหนุ่มกัญชัยเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้ขวัญดู

เมื่อไม่นานมาเนี่ยเจอคนคนหนึ่งอยู่ดี
เอาแอลกอฮอล์ของขวัญมายื่นให้
ถึงบางอ้อก็คือเอาของนางทำแอลกอฮอล์ไง

คงไปสัมภาษณ์เขาหรือไปสัมภาษณ์อะไรที่เกี่ยวกับเขาคง

มายื่นให้กัน ก็เลยรู้ว่าน่าจะคนนี้หรือเปล่า

แล้วก็จากข่าวที่ออกไปทำให้หลายคนย้อนไปดูในอินสตาแกรมของยายขวัญนั่นแหละ

แต่เอาจริงแล้วนางก็ไม่ได้เคยปฏิเสธว่านางไม่มีแฟนนะ

ฉันว่าคนนี้คบมาหลายปีแล้วด้วยปีสองปีแล้วด้วย อืม เพราะว่า เหมือน อ๋อเหรอ คะ เห็นไม่ไม่ชอบไม่โอเค แม่ปลื้มไม่โอเคฮะ ตอนนี้แม่ซอฟแล้วแม่ไม่ตามแล้ว ถ้าเป็นโอ้คุณนาย แม่นี่ก็โอ้โห จริงเหรอ ไม่แต่ว่า ไม่แต่ว่าไปไหนมา
ไหนทำงานคุณแม่ก็ยังไปอยู่เป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนอยู่นะวันนั้นแม่ไปไหมแองจี้ที่ไปถ่ายสามชาติไปเห็นไหมคุณแม่ก็ยังไปเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่า เรื่องส่วนตัว ไปเป็นเพื่อนอยู่แต่ขวัญมี คราวนี้มีมีวลีเด็ดว่าถ้าจะอะไรคือแบบว่าต้องแม่ต้องโอเคคือแบบคลอดขวัญมันเหรอ
เหมือนขวัญรักโรงเรียนอะแต่ครั้งนี้บอกว่าคลอดขวัญมันเหรอถ้าเกิดจะ
ต้องเอาใจแม่ไปก่อน ถูก แต่นางก็ติดกันนั่นแหละแม่ลูกอะ ใช่เขาอยู่กันมาตลอดคุณแม่น่ะ แต่อาชีพหลักไอ้ขวัญตอนนี้ไม่ได้เล่นละครแล้วนะออกกำลังกาย โอ้โหไปซื้อเครื่องฟิต

นะคะตอนนี้เรียกว่าอาการป่วยค่อนข้างหนักทีเดียวแล้วก็รอรับการผ่าตัดอยู่เพราะว่าปอดเนี่ยค่ะทะลุเลยนะคะ

หลังจากที่อาเป็ดเชิญยิ้มเขามีการเปิดเผยถึงเพื่อนร่วมอาชีพอย่างพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มอะค่ะ
โดยอาเป็ดเขาเปิดเผยบอกว่ารู้สึกว่าตกใจเป็นอย่างมากเลย
เนื่องจากว่าอาการซุดแค่โป๊งเหน่งเดินสามเก้าเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
จากที่เจอแล้วก็รู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยทำให้รู้เลยว่าเขาไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เพราะว่าสูบบุหรี่ค่อนข้างจัดก็เลยทำให้ปอดทะลุหมดแล้ว
ต้องส่งกำลังใจให้พี่โป๊งเหน่งด้วยนะคะ

เราเบรกกันก่อนไหมจ๊ะมิ้นจ๋าเดี๋ยวกลับมา
ช่วงหน้าไปดูกันหน่อยเอ๊ะพี่ติ๊กจะลงเล่นการเมืองหรือเปล่า
เขาบอกในพักนั้นมีทั้งชื่อแพนเค้กมีทั้งชื่อของคุณติ๊กเจษฎาพร
ต่อยก็มีเหมือนกันบอกเอ๊ะตกลงดาราเดี๋ยวนี้เขาหันไปเล่นการเมืองกันหมดแล้วหรือเปล่า
เกริ่นไว้ก่อนว่าชื่อพรรคไทยพัฒนาเล่นจริงไม่จริงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ อืม
ระหว่างที่นั่งอยู่นี่คือเราคุยนอกรอบพี่มิ้น ไม่ใช่อะไร ติดใจรายการนี้
อ่านแต่ข่าวอาชญากรรมเยอะ

บางทีหนูฝันว่าไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอะไรอย่างนี้

บางทีเจอที่สถานีถามมิ้นเธอกลับบ้านกี่โมง
เที่ยงคืนตีห้าทุ่มต้องเตรียมมาข่าวไง

วันนี้เห็นมีชื่อดาราหลายต่อหลายคน
จะลงการเมืองมีทั้งคุณไตรพบริวพัฒน์

พนเค้กเขมมะนิดติ๊กเจษฎาพร

นี่ด้วยมาดามแป้งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำด้วย

มีร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชะนรงค์ด้วยนะคะ

ตกลงตอนนี้ดาราเขาหันไปเล่นการเมืองกันหมดแล้วหรือเปล่า
ถ้าสมมุติพักนี้มีขึ้นมาจริงเนี่ยนะ

ทุกคนต้องดูพักนี้จะต้องแบบว่าเป็นม้ามืดมาเลยแหละ

มีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาด้วยนะ

พักนี้ชื่อพักไทยพัฒนา
หลายคนบอกว่าอุ๊ยหรือว่าเลือกตั้งครั้งหน้าฉันต้องเตรียมเลือกแล้ว

ติ๊กเจษฎาพรบอกว่าพี่ไม่เล่นการเมืองนะคะ
ไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพักนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น
และนี่ไปตรวจสอบดูกรกตเขาก็ไล่ไปตรวจสอบมาเหมือนกัน
กรกตบอกว่าไม่พบชื่อพักไทยพัฒนาอยู่ในระบบ

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวดูด้วยว่าเผื่อจะมีการเอาผิดหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีการดึงเอาชื่อหลายคนเข้ามาอยู่ในนี้
โดยที่มันไม่เป็นความจริงพักนี้ไม่มีอยู่จริง
เขาถึงบอกว่าถ้าสมมุติมีอยู่จริงนี่น่ากลัวเลยนะ
คุณพาธีสารสินยังมีเลย

หรือมันเป็นนี่หรือเปล่ามันเหมือนแบบหลายคนคล้ายที่
ในพันทิพย์คนที่ชอบบอกว่าแบบว่าพักในอุดมคติ

เหมือนแบบวางตัวละครกันเองอะไรอย่างนี้
มีผู้หลักผู้ใหญ่มันจะเป็นพักที่สมบูรณ์แบบมากเลย

มีทั้งดรที่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน
สื่อสารก็ได้ จริงน่าสนใจมากเลยนะ

เดี๋ยวขอเติมจากนี่เลยคุณติ๊กเจษฎาค่ะคุณมดดำคชา